มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกของไทยรัฐนิวโชว์ค่ำคืนนี้นะคะ
เป็นเรื่องของบิดาของนักร้องชื่อดัง

ผูกคอเสียชีวิตภายในห้องพักย่านรามคำแหง
ตำรวจก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของปัญหาในครอบครัว
โดยญาติก็ไม่ได้ติดใจถึงสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจนครบานหัวหมากและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบ
ห้องเลขที่ หนึ่งทับสามสิบเจ็ด ที่ชั้น สาม คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ภายในซอยรามคำแหงหกสิบสามเขตบางกะปิ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายสูงวัยผูกคอตัวเองเสียชีวิตนะคะ
ในที่เกิดเหตุพบนายนพดลศรีหมอกอายุ หกสิบเจ็ด ปี
นายณัฐวุฒิศรีหมอกหรือกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่นักร้องชื่อดัง
ที่อยู่ท่านั่งกับพื้นไม่สวมเสื้อ
ใส่กางเกงกีฬาขาสั้นสีดำ
มีเชือกไนลอนผูกเอาไว้กับราวระเบียงด้านนอก
และจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็ไม่พบร่องรอยการรื้อค้นหรือต่อสู้ค่ะ
รวมทั้งไม่พบจดหมายลาตายแต่อย่างใด
ซึ่งจากการสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตออกมาปั่นจักรยานออกกำลังกายตามปกติ

มีคนเห็นผู้เสียชีวิตนั่งอยู่บริเวณระเบียงห้องลักษณะคอพับเป็นเวลานาน
ก็เลยแจ้งมายังเจ้าหน้าที่คอนโดและให้ตำรวจเข้าตรวจสอบ
ขณะที่นายนัทธวุฒิเดินทางเข้าดูศพแล้วก็กราบศพบิดา
อัญเชิญดวงวิญญาณก่อนจะนำศพออกจากห้องไปยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาล
เพื่อหาชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
พันตำรวจเอกสรายุทธจุนวัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากบอกว่า
จากการสอบปากคำญาติก็บอกแค่เพียงว่าผู้เสียชีวิตนั้นได้อาศัยอยู่ที่คอนโดเพียงลำพัง
เชื่อว่าน่าจะมีปัญหาภายในครอบครัว ซึ่งเบื้องต้นญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแต่อย่างใดค่ะ